เจออีกแล้วนะครับคุณผู้ชมครับรถตู้โดยสาร
ซึ่งก็ขับรถด้วยความเร็ว หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ค่ะ
เร็วขนาดนี้เนี่ยชีวิตผู้โดยสาร
ใครจะเป็นคนรับผิดชอบถ้าเกิดว่ามีอะไรที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น
จริงๆแล้วในฐานะผู้โดยสารทุกคนก็อยากไปถึงที่หมายโดยไวนะครับ
แต่เราอยากไปถึงแบบปลอดภัย แล้วก็ทุกอย่างก็คืออยากให้เราเนี่ยไปถึงแบบครบถ้วนสมบูรณ์ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าที่บอกว่าขับ หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เร็วขนาดไหน

คุณผู้ชมครับ คลิปเหตุการณ์นี้ก็มีคนที่ใช้รถคันหนึ่งนะครับ
ถ่ายไว้ในช่วงบ่ายที่ผ่านมาถนนสายเอเชียครับช่วงจังหวัดชัยนาทสิงห์บุรี

ขับรถด้วยความเร็วสูงเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด
คือเจ้าของคลิปเนี่ยถ่ายมาตรวัดความเร็วรถตัวเอง
เทียบให้เห็นว่ารถเขาวิ่งด้วยความเร็วระดับนี้
แล้วรถตู้ก็ยังคงวิ่งแซงได้เนี่ย
นั่นแสดงว่าความเร็วอาจจะต้องเท่ากัน
หรืออาจจะต้องมากกว่ามาตรวัดที่ปรากฏบนหน้าจอ
รถของเจ้าของคลิปเนี่ยอยู่ที่ความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ

มาตรวัดความเร็วของเขากับรถตู้เนี่ยมันมันมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่

การจำกัดความเร็วรถตู้เนี่ยยังคงมีบังคับใช้หรือเปล่า
กฎหมายคุมเข้มไหมทั่วถึงไหม
แล้วก็ฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้กวดขัน
เพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นอีก

นะครับไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปครับ